คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะผู้ชายคนหนึ่งเมายาบ้าแล้วครับแล้วก็คลุ้มคลั่ง
จุดไฟเผายุ้งข้าวของพ่อแม่จนเสียหายจากนั้นวิ่งหลบหนีไปนะฮะ
ตำรวจมาถึงตำรวจหอบเลยฮะหอบแฮกเพราะต้องวิ่งไล่ตามเป็นกิโลเหมือนกันนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายนะคุณนะทั้งคนวิ่งหนีทั้งตำรวจเองนะฮะ
เพราะว่าวิ่งกันไกลกว่าหนึ่งกิโลในการควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะฮะ
ผู้ชายคนนี้คือนายอโนชาครับก่อนหน้านั้นเสพยาบ้า
เกิดอาการคุ้มคลั่งอารวาสจุดไฟเผายุ้งข้าวของพ่อแม่นะฮะ
ในพื้นที่จังหวัดเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องแจ้งตำรวจใช่ไหมฮะ
ตำรวจมาระงับเหตุจะควบคุมตัวนี่เขาวิ่งไปตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยคุณ
โอ้สุดท้ายนะฮะก็ไปจนมุมได้ที่ทุ่งนาเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะคือยุ้งฉางของพ่อแม่ปรากฏว่าไฟลุกท่วมเลยนะ
ชาวบ้านต้องช่วยกันดับไฟนะฮะก่อนแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
ข้าวที่อุตส่าห์เก็บไว้นะฮะนายอโนชาพอเห็นตำรวจมาเท่านั้นแหละ
วิ่งเข้าไปที่ทุ่งนาหลังบ้านตำรวจก็นำเหล็กง่ามวิ่งไล่จับ

ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจิตเวทเลยราชนครินทร์
เพื่อรักษาตัวก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะโอ้โหนี่ไม่เหลือเลยค่ะยุ้ง ยุ้งข้าวถูกเผาหมดเลยนะคะ ครับ